มาดูเรื่องแรกกันก่อนถึงแม้วันนี้จะเป็นวันดีๆในการช้อปปิ้งของใครหลายคนนะคะ
แต่อาจจะไม่ใช่วันดีของคนคนนี้ค่ะ
คือมันมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ
เป็นกลุ่มคนเสื้อเหลืองปกป้องสถาบันจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
บุกโรงแรมที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธาน
หน้าไปประชุมกับผู้สมัครนายกอบจในภาคใต้ค่ะ ซึ่งก็มีการไปไล่ตรวจสอบรถที่ขับออกมาทุกคัน เพื่อจะหาตัวนายธนาธรแล้วก็มีการล้อมรถที่คิดว่าเป็นรถของนายธนาธรด้วย ให้คุณผู้ชมดูวินาทีความวุ่นวายนี้หน่อยค่ะ

คือรถคันนี้เป็นรถที่เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นรถของนายธนทรเนี่ย
ที่ออกมาจากโรงแรมราวดีค่ะ
คือกลุ่มเสื้อเหลืองปกป้องสถาบันชาวนครศรีธรรมราช
หลายคนเลยนะคะเขามายืนรออยู่หน้าโรงแรมราวดี
คือตรวจสอบรถทุกคันที่ขับออกมา
ดูว่านายธนทรอยู่คันไหนอะค่ะ
จนกระทั่งนายธนทรประธานคณะก้าวหน้าเนี่ย
เสร็จสิ้นการประชุมกับแก่นำคณะก้าวหน้า
แล้วก็ผู้สมัครนายกอบจในภาคใต้
วางแผนสู้ศึกเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราช
รถทุกคันเนี่ยต้องลดกระจกลงให้เขานะ
เพื่อตรวจสอบว่าในรถเนี่ยเป็นใคร
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ซึ่งมีรถกระบะคันหนึ่งอีซูซูสีบรอนเงินสี่ประตู
ออกมาจากโรงแรมแล้วลักษณะคือติดฟิล์มเนี่ย

กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยไม่พอใจนะคะ
พยายามที่จะตะโกนบอกให้รถกระจกดูแล้วก็ทุบกระจกรถด้วย
จะดูว่าคนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยใช่นายธนทรหรือเปล่า
ก็เนี่ยมายืนขวางล้อมรถเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ
มีตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ
พยายามช่วยกันห้ามผู้ชุมนุมอยู่หลายนาทีนะคะ
กว่าที่รถคันนี้เนี่ยจะฝ่ากลุ่มผู้ชุมนุมออกไปได้
จังหวะที่ฝ่าออกไปได้แล้วเนี่ยยังมีการวิ่งไล่ทุบกระจกรถตามหลังด้วยนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าในรถคันนั้นเนี่ยมีนายธนทรอยู่จริงหรือเปล่าค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงปักหลักปิดทางเข้าออกโรงแรมแล้วก็ตรวจสอบรถที่ออกจากโรงแรมทุกคัน
แน่ใจว่านายธนทรเนี่ยคงจะออกจากโรงแรมไปได้กับรถคันไหนคันหนึ่งไปแล้วล่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยตัดสินใจสลายตัวค่ะ
แล้วก็ประกาศบอกว่าธนาธรไปที่ไหนปรากฏตัวที่ไหนในจังหวัดในภาคใต้เขาจะตามไปไล่
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะนายธนาธรก็นำลูกทีมหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจระยองที่ตลาดนัดไทยธนุ
เทศบาลเมืองบ้านฉางค่ะก็มีกลุ่มรักสถาบันยืนรอ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ความรุนแรงนะ
เป็นการพูดคุยเจรจาคือเรียกว่าเหมือนมายืนรอ
เพื่อจะพูดคุยกับนายธนทรเป็นการขอร้องบอกว่า

ซึ่งนายแทนทรก็มีการพูดคุยเจรจาตอบโต้กันว่า
ไม่ได้เป็นการก้าวล่วงสถาบันนะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ลักษณะแบบนี้พูดคุยกันไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นที่ระยอง
ค่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังนะ
ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงขึ้นในทุกกรณีเลยนะคะ